คุณผู้ชมค่ะยังติดตามสถานการณ์โควิดกันอยู่นะคะอย่าเพิ่งเบื่อวงการบันเทิงเนี่ยก็มีอัปเดตกันตลอดตลอดเลยนะคะ
หลังจากที่คุณพ่อป้ายแดงค่ะพี่ฟลุ๊กเกริกพลนะคะอุ้ยเทียวไลท์เทียวสูบไปตามเฝ้าลูกอยู่นะ
เพราะว่าภรรยาเขาเพิ่งคลอดลูกเนาะนี่แหละค่ะพี่ปุ๊กเขาก็ประกาศว่าตัวเองเนี่ยติดเชื้อโควิด
จากการตรวจหาเชื้อรอบที่สามหลายคนเป็นห่วงค่ะเพราะว่าก่อนหน้าจะทราบผลเนี่ย
เจ้าตัวก็ได้อยู่กับลูกสาวเพิ่งลืมตาดูมาเพิ่งลืมตาดูโลกได้ประมาณสัปดาห์กว่า
รวมก็ประมาณสิบวันน้องนาตาชากำลังน่ารักน่าชังเนาะ
และช่วงสายที่ผ่านมาเนี่ยพี่ฟลุ๊กก็ได้โพสต์อัปเดตอาการ
บอกว่าคุณหมอได้มาตรวจและผลเลือดดีมากค่าอักเสบดีมากค่ะ
ไม่มีอะไรให้น่าเป็นห่วงมากมายเอ็กซาเรย์ปอดไม่มีอะไรไม่ดี
ก็คือคอปกติด้วยนะคะซึ่งบันเทิงไทยรัฐขอเป็นกำลังใจกับครอบครัวพี่ฟุ๊กด้วยนะคะ
ก็ผลตรวจของภรรยาคุณนาตาลีแล้วก็ลูกสาวน้องนาตาชานี่นะคะ
ออกมาเป็นลบทุกรอบเลยแล้วก็ล่าสุดเขาวิดีโอคอลหากันใช่ไหมพี่แจ
ใช่ค่ะล่าสุดค่ะคุณผู้ชมก่อนเข้ารายการนะคะให้ดูภาพนี้จากไอจีของพี่ปุ๊กนะคะ
จริงจริงก็ลงในของคุณลีด้วยค่ะคือตอนนี้อย่างที่ทราบกันนะคะ
คือทั้งพ่อและแม่ต้องแยกออกแยกตัวออกมาจากลูกชายลูกสาวนะคะนี่เป็นภาพที่คุณปุ๊กวิดีโอคอล
คือแยกตัวออกมาก่อนหน้านี้แล้ว คือแล้วตอนนี้คือพูดคุยกับลูก
ที่นาตาลีกับน้องนาตาชาเนี่ยได้เจอกันแล้วแม่ลูกนะคะเพราะว่ายังมีผลเป็นลบอยู่
ส่วนพี่ฟลุ๊กเองเนี่ยตอนนี้ก็รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลวีดีโอคอลกลับไปหาภรรยาก็เป็นจังหวะดีพอดี
คือน้องนาตาชาเนี่ยหลับตื่น มีจังหวะยิ้มให้คุณพ่อด้วย แล้วยิ้มใช่ไหม
ตอนที่คุณพ่อฟลุ๊กนี่นะคะกำลังเรียกลูกก็น่ารักมากนะคะเป็นกำลังใจกับครอบครัวนี้ด้วยค่ะ
ไปต่อเลยเมื่อสักครู่เห็นภาพขึ้นมาแล้วนะคะน้องพิ้งพลอยคนสวยนั่นเองนะคะนางเอกจากช่องเจ็ดค่ะนะคะก็
หลายคนเข้ามาชื่นชมในความอารมณ์ดีของเธอพร้อมกับบอกว่าให้หายเร็วนะคะ
ซึ่งหนึ่งคนที่เข้ามาคอมเมนต์ก็มีสาวแม็กกี้อาภาค่ะ
คือก่อนหน้านี้ก็ถูกจับตาเหมือนกันว่าโพสต์แขวะสาวพิ้งพลอยด้วยหรือเปล่า
ที่เธอมาคอมเมนต์นะคะบอกว่าเลิศนั่นเองนะจ๊ะ
เอาเป็นว่าเขาก็เป็นเพื่อนร่วมช่องไม่ได้มีการแขวะใครแหละเนาะ
คือก็วีดีโอคอลได้แต่งหน้าแต่งตาเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ